ส่วนช่วงแรกนี้เรามาเริ่มต้นดูกันที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันก่อน
เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจเพราะพออดีตนายกรัฐมนตรีบิ๊กจิ๋วออกมาพูด
ตอนนี้หลายๆคนเริ่มให้ความสนใจแล้วนะครับ

เพราะว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีผู้มากประสบการณ์นะคะ
บอกว่าก็อย่าไปให้ความสำคัญมากเลยกับรัฐธรรมนูล
สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือรัฐบาลคอสชควรที่จะรีบคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะ
โดยระบุด้วยนะคะว่าไม่มีความจำเป็นที่คสช.นั้นจะต้องรอดูในการปฏิรูปประเทศ
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญวันนี้แน่นอนว่า
ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการลงประชามติ
การที่จะเตรียมแก้เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้า
เรื่องของเสียงในการลงประชามติแน่นอนแล้วนะคะ
อาจารย์วิศนุเครืองามบอกว่าจะใช้เสียงผู้ที่เดินทางมาลงประชามติ
ส่วนอายุของผู้ที่มาลงประชามติก็มีการปรับแก้ด้วยนะคะ
ให้เป็น สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันลงประชามติ
ก็มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ค่ะ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี
เปิดบ้านพักซอยปิ่นประภาคมแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ
โดยก็เรียกร้องให้ทุกคนค่ะ อย่าให้ความ สำคัญกับ รัฐธรรมนูญ มากนัก รัฐธรรมนูญ ไม่ ได้บอกว่าสำคัญ เรื่อง
เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการคืนอำนาจให้กับประชาชน
สามารถใช้อำนาจอธิปไตยของตนเองได้อย่างเต็มที่
ขณะเดียวกันไม่จำเป็นที่รัฐบาลคอสชต้องอยู่ต่อในช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
หรือกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ซึ่งก็อาจจะไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในอนาคต คสชนะ ดูให้ดีลูกภาระหน้าที่เรามีแค่ไหน จำไว้ให้ดี ภาระหน้าที่เรา
ก้าวเข้ามาเนี่ย ไม่มีใครเขาเชื้อเชิญนะ ก้าวเข้ามาเองเนี่ยถูกต้อง เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้ ข้อขัดแย้งหรือความขัดแย้งระเบิดเป็นการต่อสู้กันด้วยอาวุธใช่ไหม
กลับไปเหมือนปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า อะไรนั่นนะ
นึกออกไหมนี่ถูกต้องทุกอย่าง แต่หน้าที่ของตัวเองมีแค่นี้นะ
แล้วในช่วงรอยต่อนี่จะทำอะไรก็ทำเถอะคนก็ไม่ว่าปีเดียวครึ่งปีทำได้
มันไม่ใช่ว่า ขออีกห้าปีนะ transitional แล้วก็ต่อไปอีกยี่สิบปีในการ
ก็มีความรู้สึกเหมือนเดียวเหมือนเหมือนกับพวกเรา
คือเข้าใจ ว่าที่ต้องทำอย่างนี้แต่อยากจะเห็นจุดนี้เป็นนำไปสู่ บทบาทที่จบภารกิจของเราจบ

อย่างที่ว่า ตอนมาได้ดอกไม้

นั่นคือมุมมองของอดีตนายกบิ๊กจิ๋วนะครับ

บุคคลที่จะย่างเข้าสู่อายุ แปดสิบสี่ ปี
ในขณะที่อายุอานามของอีกหนึ่งบุคคลนะครับเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมาย
อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ในฐานะประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นเปิดเผยครับว่า
การหารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกรณีข้อเสนอ สิบหก ข้อของคณะรัฐมนตรี
ว่าหลังจากที่ได้ทำความเข้าใจกับนายวิษณุ
ยืนยันว่าข้อเสนอข้อที่ สิบหก ไม่ได้มีอำนาจหรือกลไกใดอยู่เหนือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
สิ่งที่หลายฝ่ายกังวลอาจจะมาจากการตีความที่แตกต่างกัน
เพราะเมื่อมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว
รัฐบาลชุดปัจจุบันและคสช.ก็จะต้องพ้นจากอำนาจทันทีครับ
มาดูเรื่องของการลงประชามติกันหน่อยนะคะ
นายสมชัยศรีสุธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กล่าวภายหลังเข้าพบนายวิศนุว่า
ได้หารือเรื่องเตรียมการลงประชามติค่ะ
โดยเกณฑ์ที่จะให้ยึดเสียงข้างมากของคนที่มาออกเสียง
ซึ่งจะต้องเขียนในกฎหมายให้ชัดเจนไม่ให้ตีความผิด
ส่วนการส่งร่างรัฐธรรมนูญให้ประชาชนได้กำหนดไว้ สาม รูปแบบนะคะ

ส่วนที่สองพิมพ์สาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ
และส่วนที่สามพิมพ์แบบสรุปย่อสาระสำคัญ
ส่วนคนที่จะมาลงประชามติต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์

ซึ่งจะทำให้มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ขณะที่พลตรีวีรชนสุคนธปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ในการหารือร่วมกันระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
กับนายกาเรลโยฮันเนสฮาโต๊ก
เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะ
นายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคง

คุณผู้ชมเองก็สามารถติดตาม คำให้สัมภาษณ์ของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
แล้วก็นายมีชัยฤชุพันธ์ได้ทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐเพิ่มเติมค่ะ